คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
คุณคิดว่าเป็นยังไงองค์ประชุมครบไหม
เออมันน่าจะเป็นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไหม
ไม่ครบนะครับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม
พระราชกำหนดการประมงนะครับ
ร่างพรบนี้มีความสำคัญต่อการประมงไทยนะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่เป็นชาวประมง
ขีดเส้นใต้วันนี้ขอหยิบเรื่องนี้มาหน่อย
เพราะว่าช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา
เป็นช่วง เจ็ดแปด ปีที่วงการชาวประมง
พี่น้องของเราเดือดร้อนหนักหนาที่สุด
กิจการประมงเกือบจะล่มสลาย
เกือบจะทำมาหากินไม่ได้
หลายรายขายเรือประมงทิ้ง
หลายรายเอาเรือเทียบท่าออกไปหาปลาไม่ได้

เขา ส่งธงเหลืองมาถึงประเทศไทยว่า
ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องการทำประมงผิดกฎหมาย
สินค้าอาหารทะเลทั้งหลายที่ส่งไปสหภาพยุโรป

รัฐบาลคอสชก็ตอนนั้นให้ยาแรงเลยครับ

ออกพระราชกำหนดมา
มีบทลงโทษสำหรับการทำประมงผิดกฎหมายสาหัสที่สุด
เรือบางลำเรือลำไหนผิดกฎหมายยกตัวอย่างนะ

เรือลำไหนมีพี่น้องแรงงานชาวประมงผิดกฎหมาย

เป็นการให้ยาแรงเอาใจสหภาพยุโรป

กิจการประมงเกือบสล่มสลาย
ผู้แทนราษฎรเกือบทุกพักได้รับการร้องเรียนโอดคลวนจากชาวประมง

เขาก็พยายามจะร่างกฎหมายขึ้นมาเอาเข้าสภา
เพื่อไปแก้กฎเกณฑ์กติกาของเก่า

ทำท่าจะมีข่าวดีครับ

ได้เอาเข้าไปพิจารณาในสภาองค์ประชุมอยู่ครบ
แต่ว่าพออภิปรายกันในชั้น

พอจะโหวตรับหรือไม่รับหลักการ
มีกันอยู่เก้าสิบกว่าคนสภาล่ม

แต่ว่าคนคนหนึ่งสอสอท่านหนึ่งที่
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

พรบฉบับนี้กับคณะเข้าสภา

จากพรรคชาติไทยพัฒนาตอนนี้อยู่ในสายแล้ว
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ก็เรียนว่าเรียนคุณสุภาพแล้วก็

ผมเนี่ยเติบโตมามีมีน้าเนี่ย
ทำเรือประมงแล้ว เจ๊งไปแล้ว ล่ะตอนนี้แล้วก็อยู่เรียนอยู่ตั้งแต่ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีก็มีแม้ว่าจะอยู่เป็นเมืองสองทะเล
สทิงพระก็ก็ เข้าใจดังนั้นเนี่ยผมเห็นความความจำเป็นเรื่องนี้ อืม
ทีนี้เรื่องนี้มันมีความเป็นมาเรื่องอียูที่พูดถึงเนี่ย
คือยูเนี่ยมันเป็นการกดดันเรามาชั่วนาตาบีมเป็นการสู้กัน
ตอนช่วงที่แล้วเนี่ยประเทศที่ดูแลเรื่องนี้อยู่เป็นสเปน
สเปนเนี่ยส่ง สินค้าทะเลแข่งกับเราเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ตอนช่วงก่อนหน้านั้นทบทวนนิดนึง

นั่งเจรจาต่อรองผมก็ชี้ให้เขาฟังว่า
คุณเนี่ยเหมือนยิงผิดเป้าแล้วเพราะว่าที่คุณบอกว่า
เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับคุณคุณ สุภาพ เห็นเขาก็ทำท่าตรงนี้ ฮ่าฮ่า ครับ
ทีนี้ปลากระป๋องเนี่ยมาจากปลาทูน่าถามว่าเรือของเราเนี่ย
จับปลาทูน่าได้ไหมเราจับไม่ได้เลยมีลำเดียวที่จับได้
ก็คือเรือจุลาพรซึ่ง เป็นเรือของกรมประมงด้วยซ้ำ
เราซื้อมาหมดดังนั้นเรามาลงโทษเราแบบนี้ไม่เราก็ต่อรองกันมา
เรื่อยๆผมยังเคยท้าว่าถ้าคุณกดดันคุณต้องไปเอ่อ
ทำกับประเทศไต้หวันนี่เขาจับปลาปลาปลาปัวนิวกินีสิ
ผมจะบอกว่าถ้าคุณกดดันแบบนี้ชาวยุโรปจะกินปลาแพง
เรา ก็ไม่รู้นะนะครับก็ว่า กันไป อืมอืมอืมครั
มาตอนหลังเนี่ยเขาก็กดดันเราก็พยายามกฎหมายเราอ่อน
บทลงโทษมันน้อยไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันมันสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เราก็พยายามแก้มาครั้งสองครั้งพอมีการยึดอำนาจก็เรียบร้อย
เราขาดภูมิต้านทานคุณสุภาพเขาเอาอ้างความเป็นประชาธิปไตย
เขาไม่คุยด้วยเขาให้ชักทงแดงเรา
คือเราออกกฎหมายแรงเกินไปอะนะครับมันมัน
มันเป็นเอาจนแรงแล้วก็ไปเปิดเผยหมด
เรือประมงขนาดเล็กมีหกหมื่นลำจริงเราก็วิ่งอยู่ในอ่าวไทย
กับอันดามันเล็กน้อยมันเรือขนาดเล็ก เราไม่ได้ ไปจับปลาขนาดนั้น อ่า อ่า
ดังนั้นพอเขากดดันมาเนี่ยออกเป็นพระราชกำหนด
ด้วยความขาดภูมิต้านทานเพราะว่าอย่างว่าแหละเราเป็น เป็น เป็นเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยช่วงนั้นนะครับ ฮ่า ฮ่า
ก็พอเราออกปั๊บทีนี้แปดปีแล้ว
สภามาจากการเลือกตั้งหลังจากรัฐบาลคสช เราก็ไม่แก้
อาจจะไม่แก้เพราะว่าพูดกันไม่แบบตรงไปตรงมาก็แล้วกัน
ที่เป็นนายกคอสชตอนนั้นก็ได้
ไป คล้ายๆไปไปไปล้มล้างกฎหมายของตัวเองว่างั้นเถอะก็เลย
ของตัวเองมันก็ทำไม่ทำทีนี้เราก็คุยกันประมงชาวประมง
เดือดร้อนเราก็คุยในสภาว่าตั้งเป็นคณะกรรมธิการแล้วคิดกันว่าเอาอย่างนี้
เรื่องนี้เราต้องใช้หนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่ง
ในเมื่อคุณกดดันเพราะอ้างเรื่องประชาธิปไตยมา
เราก็ต้องเอาพักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนมาร่วมกันออกกฎหมาย
คือไม่ใช่ว่าเราแตะมือรัฐบาลก็ได้แต่คุณไม่ต้องไปยุ่ง
เพราะว่าถ้าคุณไปแก้เนี่ยเขาอาจจะย้อนมาเล่นงานเราอีก
เราต้องใช้สภาเพราะฉะนั้นเราก็เลยตกลงกันครับคุณสุภาพ
ครับเราก็เลยทุกพรรคเนี่ยเอาร่างหลักที่มาจากกรรมาธิการนี่แหละ
เป็นเรื่องชาวประมงมาแล้วก็เอาไปไปทำกันเลยว่าพักไหน
ทำเรื่องอะไรยังไงก็ไปร่างกันเข้ามาแล้วเอามาเข้าสภาพร้อมกัน
เราก็เอามาเรียงรัฐบาลผมเป็นฉบับแรกของผมเนี่ยเน้นไปทางเรื่องสิ่งแวดล้อม
เพราะรัฐมนตรีท็อปก็ดูแลสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะเรื่องตาอวนที่จะขยายให้มันเล็ก
ลงผมก็ไม่ยอมนะครับก็ ให้มันต่างกันพอเรา เข้าทีนี้เราก็พิจารณากัน อ่าฮะ ฮะ
หลักการของเราก็คือว่าจะรับกันทั้งหมดแล้วก็ไปคุยกัน
ชาวประมงก็มาแล้วก็เราก็พยายามเอาเข้าสภาได้จริง
ก็เรียนคุณสุภาพว่าว่าที่จะต้องเอาเข้าสภาเนี่ย
เพราะว่าไม่เสร็จอยู่แล้วกฎหมายฉบับนี้ แต่เราต้องการให้ผ่านวาระหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
เพราะถ้าผ่านวาระหนึ่งไปแล้วมันจะค้างสภา
คราวหน้าสภาชุดใหม่มาเนี่ยทุกพักการเมืองก็ต้องเดินตรงนี้อีก
แล้วก็ไม่ต้องไปทำกฎหมายกันใหม่ก็มันจะได้ไปต่อได้
ก็เลยเลยเป็นที่มาของอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
เราต้องให้ผ่านวาระแรกก็ได้ก็จะขอท่านชวนนี่แหละว่า
เวลาที่เหลืออยู่จนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยสักหน่อยเดียว
เพราะตอนนี้เหลือจะโหวตอย่างเดียวโหวตให้ผ่านเป็นวาระหนึ่งนะครับ
แล้วก็เราจะได้ให้มันเป็นพรบที่ค้างสภาอยู่
จะได้อ้างรัฐธรรมนูญในคราวหน้านี่คือเป้าหมายครับ แล้วเดี๋ยว เรามาลงรายเอาล่ะ
เอาล่ะทีนี้จะถามอย่างนี้เวลาเรามีน้อย
ถามว่าในร่างที่จะแก้ไขเนี่ย ถ้าทำได้สำเร็จทั้งหกเจ็ดร่าง
เนื้อหาก็ใกล้เคียงกันเนี่ย ครับ เราไปแก้ไขตรงไหนเป็นหลัก
เรื่องบทลงโทษเรื่องอะไรเป็นหลักที่ทำให้ไปคลายล็อก
ที่จะคลายล็อกเรื่องประมงได้หนึ่งสองสามคืออะไรคือ
อันแรกคืออย่างนี้ครับมันเป็นมันเป็นเรื่องของประมงพื้นบ้านที่เราแยกสองส่วน
ทีนี้ประมงพื้นบ้านคุณสุภาพก็รู้มันเรือขนาดเล็ก
นี่ถ้าเรากันไว้เนี่ยเขาควรจะออกไปอย่างเขาไปก็ออกออกกลางคืนแล้วกลับเช้าเท่านั้นเอง
ก็ให้เขาออกไปได้เถอะตอนนี้ออกไปเกินเขตไม่ได้
ปลาก็ไม่ค่อยมีอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องสำคัญก็คือ
เกี่ยวกับเรื่องการขนถ่ายสัตว์น้ำคือคุณสุภาพก็ทราบว่าเรือประมงของเราเนี่ยเป็นเรือขนาดเล็ก
นี่พอเราออกไปวิ่งปั๊บเนี่ยมันจะมีเรือเนี่ยไปเอาสัตว์น้ำที่อยู่ในห้องเย็นของเรือใช่ไหม
เรียกว่าเรือห้องเย็นเนี่ย เอา เอาใส่เรือแล้วก็เอาเข้าฝั่งเนี่ย ถูก ถูก
ในกฎหมายนี้ไม่ยอมคุณต้องวิ่งเข้าฝั่งเพราะวิ่งเข้าฝั่งเรือขนาดเล็ก
เอาปลามาขึ้นฝั่งแล้วก็วิ่งกลับไปอีกเนี่ยมันมันทำให้มีปัญหา
เราก็เลยขอแก้ว่าการขนถ่ายสัตว์น้ำเนี่ยให้ขนถ่ายใส่เรือประมงอื่นได้นะครับ
ไม่ต้องวิ่งเข้ามาแล้วก็โดยใช้หลักเกณฑ์ที่ดีกำหนด
ตรงนี้จะช่วยให้วิ่งอยู่แล้วก็ถ่ายปลามาขายบนฝั่งแล้วก็วิ่งต่อไปจะได้
ต้นทุนจะได้ลดอีกอันก็คือว่าโรงงานโรงงานนะครับ
โรงงานโรงงานต่างๆที่ทำอุตสาหกรรมประมงเนี่ยโทษเนี่ย
สมมติเจอพม่าสักคนแรงงานต่างด้าวหนึ่งคนเนี่ย
ปรับสี่แสนถึงแปดแสนบาทนะคุณต่อคนหนึ่งคนนะ ต่อหนึ่งคนเนี่ยนะ
ปรับปรับสี่แสนถึงแปดแสนบาทนี่เฉพาะโรงงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องปลา
เรื่องนี้เราก็ขอแก้ว่าให้มันเป็นเหมือนต่างด้าวทั่วไปเถอะ
ถ้าหากว่าทำโรงงานอื่นเนี่ยมันไม่ได้ปรับขนาดนี้
ก็เลย แก้ เป็นว่า ร่างของผมปรับสักหมื่นหนึ่งแล้วก็ถึง หนึ่งแสนบาทสองหมื่น ปรับหมื่นสองหมื่นเออ เออ
ต่อแรงงานต่างด้าวหนึ่งคนให้เท่ากัน
ไม่ใช่สี่แสนถึงแปดแสนต่อคนแบบนั้นใครจะกล้านะครับ
ต่อมาก็เรื่องโทษเรื่องโทษเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
คือหนึ่งเรือสมมติคุณสุภาพมีเรือสักห้าลำ
แบบนี้ไม่ถูกใครลำไหนผิดก็ต้องว่าตามผิดและความผิดดังก้ ล่าวเนี่ยโอ
เห็นว่าปรับตั้งสี่สิบห้าสิบล้านจะเหรอเรือลำหนึ่งเนี่ย
ประมาณสามสิบถึงห้าสิบล้านถึงทีนี้มันปรับที่ว่าบางทีไปจับปลามานิดเดียว
โทษเท่ากันหมดเขาเอาตามระวางเรือ
แล้วมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่มันต้องเป็นความผิดที่สัมพันธ์กันตรงนั้นไม่ใช่ว่าเจอปลาสักเข่งเดียวเท่านั้นเนี่ยหวดเข้าไปตั้งสามสิบล้านแบบนี้มันมันไม่ถูกนะครับ
เราเท่านั้น เองเพราะ ฉะนั้นเนี่ย ในจังหวะที่เขาขี่ได้เขาก็ขี่ไปเรื่อยไม่ต้องไปหวังพึ่งกันเรื่อง อื่นเนี่ยเขาไม่มีเห็นใจเราหรอกเพราะ อืมอืม อืม อ่า อ่า
มันสู้กันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้หลักการของเขาก็คืออย่างอย่างที่บอกแรงที่สุด
แล้วชาวประมงตอนนี้นะครับถึงคุณสุภาพว่ามันมันมันน่าช้ำใจไหมล่ะ
เรือเนี่ยเรียกร้องให้รัฐมาซื้อเรือเพราะว่าเขาเขาทำประมงไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ซื้อไปพันกว่าลำ อ่า ทำอะไร ซื้อซื้อไปจมเป็นปะการัง เทียม โอ้เออเออเออโอ้โห แล้วมัน
มันน่าช้ำใจไหมคนมีอาชีพประมง ของเราเนี่ยไม่เหมือนต่างประเทศเอาเอาละอย่างนี้
เราเอาหลักก่อนขณะนี้ เวลาสภาเหลืออยู่สิบห้า สิบหกก็อภิปราย
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีวันไหนไหมถ้าสมมุติว่าคุณชวนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
แล้วก็คุยกันอีกทีนึงบรรยากาศดีหน่อยเฮ้ยขอให้รับหลักการวาระหนึ่งไปก่อน
ตั้งกรรมธิการเมื่อไหร่ก็ได้สมัยหน้าค่อยหยิบขึ้นมาใหม่ภายในหกสิบวัน

คือตอนนี้ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นด้วยกันหมดแล้ว

เรื่องนี้เราเคลียร์แล้วเพราะฉะนั้นขัดแย้งไม่มี
ปัญหาเดียวก็คือว่าต้องเลือกวันคือตอนนี้พอสภาเริ่มมีข้อ

ใจกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น
มง ที่เป็นแฟนรายการขีดเส้นใต้
เขาก็ร้องกระจองงอแงมาหลายหนแล้ว